เออแต่ว่าเราอยากรู้เหลือเกินนะคะ
เรื่องของพี่บุ๋มปนัดดานะคะแล้วก็คุณเอ๋ปารีนา
กลางรายการสดครั้งแรกคุณผู้ชมค่ะก็มีการเผชิญหน้ากันนะจ๊ะ

หลังตกเป็นข่าวสาดโครนกันไปมายกใหญ่
งานนี้ค่ะพี่บุ๋มขอพูดถึงคุณเอ๋ปารีนาเป็นครั้งสุดท้าย
ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเหตุการณ์วันนั้น
ว่าจริงแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะ
เลยขอสู้ต่อแบบนี้เธอว่าอย่างนั้น
ทั้งนี้นะคะเธอยืนยันว่ายังไงก็ฟ้องแน่นอน
และที่เห็นว่ามีช็อตเดินไปถามคุณเอ๋ปารีนา
หลังจบรายการนั้นนะคะนี่เพราะอยากรู้จริงๆว่าเธอเธอคิดอะไร
ไม่ได้ตั้งใจ ไปหา เรื่องนะ คะ แล้วมันกลายเป็นคดีอาญาตอนหลังที่ เขา
ไม่อยากเผชิญหน้ามากกว่าจริงนะเอาพูดตามตรง
เพราะว่าบุ๋มไม่รู้สึกว่าการทะเลาะกัน
การอะไรอย่างนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
เป็นความที่อยากรู้จริงว่าทำทำไม
แต่ก็ในเมื่อไม่ได้คำตอบก็ไม่เป็นไร ค่ะ
เหนื่อยใจไหมคะต้องมาเจอแบบอย่างนี้
เหนื่อยใจมากค่ะมันเหนื่อยใจตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่อยากพูดถึงอีกแล้ว
ขอประกาศตรงนี้เลยว่าเนี่ยตรงนี้กับแจ๊กกะลีน

จบค่ะไม่พูดแล้วเดี๋ยวไปฟ้องร้องกัน
เดี๋ยวไปคุยที่ศาลทีหลังคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศ
อย่างกรณีที่ลูกนั้นโดนพ่อข่มขืน

แล้วพี่บุ๋มเองค่ะก็ขอดูแลเหมือนลูกอีกคนนึงไปเลยค่ะ
เคสคดีเก่ามันไม่ใช่ว่าพอช่วยเสร็จจับตัวตัวผู้ร้ายเสร็จแล้วมันจะจบนะ

คือแต่ละเคสบุ๋มต้องดูแลต่อกลายเป็นลูกสาวของเราไปตลอดชีวิต
การดูแลคนที่เขาได้รับความกระทบกระเทือนจิตใจมาอะไรมา

แล้วเราจะรักษากันง่ายด้วยแค่การจับผู้ร้ายมันไม่ใช่ค่ะ
สาวเราในเมื่อโดนทำร้ายมาเราคือที่พึ่งของเขา
บุ๋มก็ยังต้องยืนหยัดต่อแหละ
เป็นกำลังใจให้พี่บุ๋มทุกเรื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ช่วยเหลือเด็กเยาวชนที่ถูกคุกคามทางเพศเนาะ
ถูกต้องแล้วเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจกันมากนะ